หมดค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้จากเรื่องราวของความชอบส่วนตัวนะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูชาวโผงเพงคนหนึ่ง
เขาหันมาเลี้ยงปลากระเบนจากปลาสวยงามธรรมดา
ต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้จนตอนนี้นะ
รายได้ดีมากส่งขายต่างประเทศได้ด้วย
สำหรับปลากระเบนโมโตโร่ นางชวีเมฆย้อยค่ะชาวบ้านในอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
มาเลี้ยงปลากระเบนตามความต้องการของตลาดเลย
โดยคุณชวีเขาใช้พื้นที่บ้านของตัวเอง
สร้างเป็นบ่อเลี้ยงปลากระเบน
โดยใช้เงินลงทุนประมาณหนึ่งแสนบาทเท่านั้น
เพื่อที่จะเพาะพันธุ์ขยายสร้างรายได้เสริม
ซึ่งวิธีการเลี้ยงเนี่ยนะคะก็คือ
ผู้หนึ่งตัวลงไปในบ่อก่อน
โดยสร้างบ่อขนาดกว้างสามเมตร

และทำบ่อไว้สำหรับกลองน้ำจำนวนหนึ่งบ่อ
ปล่อยได้ประมาณยี่สิบตัว
ค่ะก่อนที่จะเลี้ยง
ก็ทำการเตรียมน้ำไว้สองวันก่อน

ซึ่งแม่พันธุ์ปลากระเบนสวยงาม
จะใช้เวลาประมาณสามเดือน
ในการตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกออกมา

แต่ละครั้งจะคลอดลูกออกมา

จากนั้นจะนำลูกปลากระเบนสวยงาม
อนุบาลไว้ที่ตู้กระจก

เตรียมที่จะนำออกขายในราคา

ใช่ค่ะสำหรับใครที่

อยู่ในวงปลากระเบนหางสั้นนะคะ
มีลักษณะตัวกลมคล้ายกับจานข้าว

น้ำตาลเข้มแล้วก็จะมีจุดนี่

สีส้มอมเหลืองวงรอบด้วยสีน้ำตาลเข้ม

ทั่วตัวจนถึงโคนหางเลย

ที่ปลายหางมีริ้วหนังบาง

แล้วก็มีปริมาณมากน้อยไม่เท่ากันในแต่ละตัวนะคะ

โดยผู้เลี้ยงสามารถเพาะขยายพันธุ์ที่เลี้ยงไว้ได้
แล้วก็ขอขอบคุณภาพสวยนี้นะคะจากเว็บไซต์วิกิพีเดีย
กระปุก ดอท คอม ด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆสำหรับใครที่ชอบการเลี้ยงปลาตู้ปลาสวยงามต่างๆ สุดยอด
แล้วก็รู้สึกว่าเรามีความชอบเราสนใจ
เราอยากจะหารายได้เสริม
จากการที่เราสนใจและชื่นชอบในสิ่งนั้นอยู่แล้ว

เป็นปลากระเบนน้ำจืดนะคะ
ใครก็สนใจก็ลองดูคุณผู้ชมหาข้อมูลดูกันได้นะ
เพราะว่าวิธีการสร้างอาชีพเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายรูปแบบ
แต่ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีความชอบ
และเรารู้จริงในเรื่องนั้นเราจะทำมันได้ดี